เป็นแฟนเราต้องอดทนวลีเด็ดต้องใช้กับ
เพจเพจคู่นี้ ก็ชิโฟกับไทม์ไทยยังไงล่ะคะโอ๊ยแต่ถ้าทนไม่ไหวอะก็ตามกันไปเลยสิคะโอ อย่ายุ่งมึงเก่งไม่ใช่เหรอมึงเก่งไม่ใช่เหรอมาเสียงปืนดังพวกมึงไม่เสือกเหวอปังปัง
กะละมังซักผ้าฟังเด้อล่ะผ้าแซ่กะละมัง ฟังฟังฟังกะละมังซักผ้า
เป็นงงแท้
เจาะแจ๊ริมจอ